วงการลูกทุ่งค่ะสำหรับคุณเจนซุปเปอร์วาเลนไทย
ถ้าจำกันได้นะคะบอกเลยเธอบอกปีนี้อ่วมอรไทยจริงค่ะ
ประเดประดังเข้ามารับวันเกิดเลยนะคะ
ว่าเจอโควิดเนี่ยตกงานก็ทำใจแล้วนะคะ
พอมาเจอน้ำท่วมแล้วมาเร็วแบบนี้เก็บของไม่ทัน
เดือดร้อนหนักจริงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
อันนี้เจนนุ่นโบถ้ายังจำกันได้นะคุณผู้ชมนะ
คนกลางนี่แหละค่ะคุณเจนซุปเปอร์วาเลนไทยค่ะ
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักร้องสาวซุปเปอร์วาเลนไทย
คือเราเปิดภาพให้คุณผู้ชมดูจะได้ย้อนความทรงจำกันหน่อยนะ
เพราะว่าต้องเยียวยาหัวใจตัวเองก่อน
เจอเรื่องหนักสุดเลยในชีวิตตอนนี้นะครับ
ต่างจากพี่น้องคนไทยที่กลายเป็นผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่คุณผู้ชม
คุณเจนเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
คืนนี้บอกเลยว่าถ่ายมาสดแล้วคือกลางสภาพบ้านที่อยู่ตอนนี้

บ้านคุณเจนอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงค่ะจังหวัดลบบุรี
ลบบุรีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ท่วมหนักเหมือนกันนะคะ
แล้วที่มันเศร้าคือเธอบอกว่าเพิ่งผ่านวันเกิดเธอมาแค่วันเดียว
กะว่าตื่นเช้าจะได้ทำบงทำบุญอะไรรุ่งขึ้นน้ำมาแบบนี้เลยค่ะ

คุณเจนบอกเลยว่าเหมือนเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่มาพร้อมน้ำตาเลย
คือน้ำมันทะลักมาแบบเข้าบงเข้าบ้านทุกซอกทุกมุม

แล้วคือให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม
นี่คือสภาพที่น้ำมันทยอยลดลงแล้วนะ
ค่อยลดลงแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณดูขอบความสูงสิ

แล้วคือข้าวของเครื่องใช้จมไปกับน้ำแน่นอน
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็พังเรียบร้อยค่ะ
ไหนจะรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านแช่น้ำไปอีกคันหนึ่ง
ท้อใจจริงเลยแล้วเธอบอกว่านี่นะฮะ
ที่ผ่านมาไม่มีงานจ้างเพราะว่าเจอสถานการณ์โควิด
อันนั้นก็เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วต้องมาเจอน้ำท่วมซ้ำกันเข้าไปอีก
เดือดร้อนกันทั่วหน้าค่ะคิดแล้วว่าจะต้องเตรียมเอาเงินเก็บเนี่ย
ที่มีอยู่ก็ไม่ได้เยอะมากมายเธอบอกซ่อมทั้งบ้านทั้งรถหลักแสนแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงความรู้สึกคุณเจนกันหน่อยค่ะ
เมื่อคืนก็หลับตื่นลุกขึ้นมาดูน้ำตลอดว่าน้ำจะมาอีกไหม
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมของขวัญเราชิ้นใหญ่จังเลยปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเจออะไรที่แบบไหนจะโควิดโลกก็ยังไม่ไปต้องมาเจอน้ำท่วมอีกอะไรอย่างนี้
มันก็รู้สึกห่อเหี่ยวนะคะพี่เพราะว่าหลายอย่างมันประดังเข้ามาทีเดียวพร้อมกันหมดเลยค่ะ
เจนเองก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประสบภัย
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็สู้นะคะทุกอย่างมันต้องดีขึ้นแน่นอน
คุณผู้ชมฟังเธอคิดว่าหนักแล้วใช่ไหม
โควิดไม่มีงานน้ำท่วมเข้ามาในบ้านตอนวันเกิด

คุณเจนบอกเลยไม่รู้จะเอาอะไรไก่หน้าผากแล้วค่ะ
พอเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้อีกอย่างที่เธอบอกเลยว่าแจ็คพอร์ตเลย
ตอนนี้คุณน้าสะพ้ายที่อยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยติดโควิด
ค่ะเอายังไงกันดีน้ำก็ท่วมไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ต้องแยกให้คุณน้าอยู่อีกฝากหนึ่งของบ้านเอาไว้ก่อน
แล้วทุกคนในบ้านเนี่ยคือต้องเข้มงวดดูแลกันเลย
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีเด็กด้วยมีคนสูงอายุอีก
และคุณเจนบอกว่าอีกวันสองวันเดี๋ยวตัวเธอเองนี่นะคะก็จะต้องไปตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกัน
แต่ว่าในความโชคร้ายยังพอจะมีความโชคดีอยู่บ้าง
คุณผู้ชมเห็นว่ามีทางเจ้าหน้าที่อสมแล้วก็สาธารณสุข
มารับตัวคุณน้าเนี่ยออกไปดูแลในที่ปลอดภัยแล้วนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจกับทุกท่านที่เดือดร้อนจริงนะคุณผู้ชมนะเราไม่รู้จะพูดยังไง
เห็นใจทีเดียวนะคนโควิดบางคนคนป่วยเป็นโควิดบางคนต้องใช้ออกซิเจนช่วยเครื่อง
ช่วยเครื่องช่วยหายใจ นะคะหมาแมวด้วยคุณผู้ชมค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาเยอะเหลือเกินก็ขอให้ผ่านไปโดยเร็วก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ